มาที่วงการหนังกันบ้างนะคะกับผู้กำกับชั้นครูค่ะ
หม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ยอมตัดผมสั้นเป็นครั้งแรกในรอบ
สิบปี ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากโควิดทำหม่อมน้อยเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะงานนี้หม่อมน้อยนะคะบอกว่าถือเป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตให้เข้ากับวิถีใหม่ค่ะ
ท่านบอกว่าท่านตัดมาเดือนกว่าแล้วนะคะรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไปนะ
เพราะว่าผมสั้นดูแลง่ายประหยัดที่สำคัญทำให้ดูแบบซอฟต์ลงแบบนี้
ที่คนอื่นเขามองว่าเป็นครูที่ดุเหลือเกินนะคะ
ตอนนี้ค่ะก็มีคอมเมนต์ว่าดูเด็กลงเป็นสิบปีเลยนะคะครู
ก็พูดกับตัวเองว่ามันต้องมันมันต้อง
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเองใหม่
เขาบอกดูเหมือนอายุอ่อนตั้งสิบปี

เราดุเพราะฉะนั้นพอผมยาวมันยิ่งน่ากลัวใหญ่เลย
มันเหมือนปีศาจก็ดีนะที่ที่ผมไม่ขาวทั้งหัว

โอ้ค่ะส่วนงานกำกับทุกอย่างนะคะ
หม่อมน้อยบอกว่าขอพักยาวไปเลยถึงปีหน้า
รับตรงค่ะว่าสู้สภาวะเศรษฐกิจถดถอยไม่ไหวจริง
ทำหนังเรื่องหรือว่าทำซีรีส์ไปก็กลัวไม่มีคนดู
เจ๊งระนาวแน่เลยบอกว่างั้น
ค่อยคิดก่อนว่าจะทำอะไร
ถ้าจะทำอะไรอาจจะเป็นปีหน้า
แต่ตอนนี้ก็เน้นการสอนแล้วก็ค่อยดูค่อยดูทิศทางลม
คือถ้าทำอะไรออกมาก็อยากให้มันมันไม่พลาด
ใช่ไหมเราไม่รู้ว่า เนี่ยสภาพ เศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไง
เชื่อว่าแฟนนะคะรอดูผลงานหม่อมน้อยแน่นอน
เพราะว่าไปถึงปีผลงานที่มีคุณภาพจริง
ใช่ก็รอติดตามแล้วเป็นกำลังใจให้นะคะ